สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ Apple วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะคะ
พรุ่งนี้ ยี่สิบสอง ขาย iPhone สิบห้า วันแรก ไม่ก็แล้วฝนตก
ตอนนี้อะประมาณแบบสองทุ่มอะเขาต่อแถวแล้วรถเกิน